เมื่อไรหนอใจ ของเธอจะหายเรรวน ให้หญิงต้องครวญเพราะความรักคุณ ช่างรวนเร เพลงนี้จะเป็นจุดส่ง
ให้คุณแม่ฟ้าเนี่ยได้กลับไปใช้ชีวิตกับลูกกับหลานที่เกาะช้างหรือเปล่า

ธุ
รักย่าครับ ไม่ได้เงินก็กลับบ้านเราได้ อืม

คุณฟ้า ร้อง
คุณฟ้าร้อง